คุณผู้ชมคนที่ขับขี่รถแบบผิดกฎหมาย
แต่รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองผิดกฎหมายนะ
แต่พออีกฝ่ายนึงไม่ยอมให้ทาง

จะไปแซงเขาโดนอีกฝ่ายเนี่ยกั้นไว้
สุดท้ายพอปาดได้หาจังหวะปาดได้

เอ้า บวกกันเหรอ บวกกันแล้ววะบวกกันแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว วิ่งหลายทางเว้ย
ขวดน้ำเคว้งไปแล้วครับ
ไม่ยอมจริงว่ะ เอาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ลงมาแล้ว

ผมแอดมินดูแลกลุ่มกูรูบอลนะฮะ

ซัดกันแล้วครับซัดกันแล้วครับ

อยู่ในฐานะเดียวกันคือคนดู

สุดท้ายก็จอดลงมาแล้วก็เคลียร์กัน

ดอมดอมกล้าใช้คำนี้เคลียร์กันมันร้อนมาก

แล้วสักเต็มตัวด้วยนะพี่เบิร์ดด้วยน้ำแข็ง ครับครับ

เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับหกพฤศจิกายน

มาคันเดียวเดียวแล้วมั้งนั่นน่ะคุณผู้ชมฮะ

รถในเลนอื่นก็เยอะอยู่เหมือนกัน
เขาพยายามไหลทางแล้วก็แทรก

หัวร้อนขับไล่ตามรถเก๋งดำเลย

เก๋งดำไม่เล่นด้วยทีแรกนะไม่เล่นด้วย

เบียดไปเบียดไป ลงมาแล้ว ครับ

ลงมาฝั่งประตูคนขับเนี่ย

ผู้หญิงที่นั่งมาด้วยในรถทั้งสองคันเนี่ย
ต้องลงมาห้ามครับมีพลเมืองดีอีกหลายคน
จอดรถลงไปช่วยห้ามแล้วก็แยกกันมา

แล้วก็ขึ้นรถแยกย้ายกันไป

ยังสอนอบางพงพางเจ้าของท้องที่

ไม่มีฝ่ายใดมาแจ้งความกับเรื่องนี้นะครับ

อันใดเนี่ยคุณผู้ชมเขามีไว้ให้

รถดับเพลิงหรือไม่ก็รถฉุกเฉินอื่น

แล้วก็มีระหว่างโทษปรับ